นี่ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวของเพื่อนบ้าน
เออคือมันเหมือนกับเป็นไม้เหมือไม้เบา
แต่ว่ายังไงซะเพื่อนบ้านดีก็มีอยู่เยอะ
แต่เรื่องของการที่เรามีข้อทะเลาะวิวาดกัน

แต่ว่าไปเจอกับกรณีกรณีหนึ่ง
คือเรียกได้ว่าทนไม่ไหวถึงก็ต้องขายบ้านหนีกันเลย

คือมาถ่ายเพราะว่าชอบฟังเพลงหรือว่ายังไง

แล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย

เจ้าของคลิปก็คือนางสมทบแพทองอายุห้าสิบห้าปี
เธอบันทึกเอาไว้แล้วเธอบอกว่า
ปีขออภัยไปเพิ่มอายุให้เขาเฉยเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนางสมทบบอกว่า

ชอบร้องเพลงดีดกีต้าเสียงดัง
คือเธอบอกว่าเธอเองก็ปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ตาม

ปิดแน่นแค่ไหนเสียงนะฮะ

แต่เรื่องของเรื่องคือเธอบอกว่า
เธอก็ปรึกษากับคนในครอบครัวแล้วก็ตกลงกันว่า

เธอว่าอย่างนั้นแล้วก็ติดประกาศไปด้วยนะ

อันนี้เธอเขียนเองนะแล้วผมอ่านให้ฟังว่า

ร้องฟรีเล่นกีต้าได้อย่างต่อเนื่องจนไม่ได้หลับได้นอน

ถ้าขยันซ้อมแบบนี้ก็เข้าประกวดไปเลยเถอะ

เขียนไว้แบบนั้นแล้วไปลองฟังเสียงเธอยืนยันกันหน่อยครับ

ค่ะ เราก็ไม่อยากไปหรอกแต่มันต้องจำจำเป็นต้องไปไงคะ ช่วงนี้เขาซ้อมบ่อยมั้งคะแล้วก็ ก็เลยขายเถอะแบบไปอยู่ที่

ลูกค้าไม่มาซื้อข้าวเขาก็จะร้องเลย

มีคนเขาอยู่บ้านกันบางทีเขาก็รำคาญไง

เพื่อความเป็นธรรมเราต้องให้อีกฝั่งหนึ่งเขาได้ชี้แจงด้วย

บ้านถัดไปเพียงหนึ่งหลังคือนายศักดิ์สิทธิ์วิสาทอายุสี่สิบเอ็ดปี
เปิดหน้าบ้านเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ชื่อร้านใบกระเพราขายอาหารด้วยร้องเพลงเล่นกีต้าไปด้วยเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็นายศักดิ์สิทธิ์นะครับบอกว่าเขาเล่นกีต้าโปร่งซ้อมดนตรีเขาก็ตั้งใจนะ
บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะไปประกวดร้องเพลงในรายการดังอีกครั้ง

เพราะอะไรก็เขาเคยไปประกวดมาแล้วแต่ครั้งนั้นไม่ผ่านออดิชั่น
คนเรามีความฝันต้องทำตามความฝันอันนี้ผมเห็นด้วย

แต่ถ้าซ้อมแล้วมันเสียงดังรบกวนชาวบ้านอันนี้ผมว่าต้องพูดคุยกัน
แต่ไปถามเขาว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปซ้อมที่องค์ที่อื่นตามห้องอัดเสียง
หรือว่าลดเสียงลงหน่อยอะไรยังไงดี
คือเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะเขาเนี่ยจะหยิบกีต้ามาเล่นแค่ตอนเที่ยง
หรือว่าช่วงบ่ายวันละชั่วโมงเดียวเอง
บางวันอาจจะมีอัดเสียงบ้างตอนกลางคืนแต่ไม่ได้บ่อยอย่างที่ถูกกล่าวหา
เอาไปลองฟังเสียงนายศักดิ์สิทธิ์กันบ้างครับ
เราไม่ได้ร้องมาราธอนแบบโอ้โหแบบร้องไม่หยุดเลยก็ไม่ใช่ ถามว่าเสียง
ก็แล้วแต่อย่างที่บอกแล้วแต่เพลงอะไรซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นมันเป็นพื้นที่บ้านเราไงก็ร้องอยู่ในบ้านเนี่ยก็เป็นบ้าน ใช่ไหม เพราะเราคิดว่าเราก็แค่ร้องเพลงเล่นกีตาร์
มันก็ไม่คงจะไม่ถึงขนาดนั้นไงคือมันก็แค่เนี้ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
คือทุกคนสามารถที่จะดูหนังฟังเพลงหรืออ่านหนังสือเล่นเล่นเกมก็แล้วแต่

อ้าว เขาก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
เขาเล่นในบ้าน บ้านของเขาเหมือนกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีจุดตรงกลางไง
เราก็เลยต้องไปหาข้อมูลจากเพื่อนบ้านคนอื่นบ้าง
เขาคุยกันไหมเขาเคลียร์กันไหม
เดี๋ยวเขาจะเคลียร์กันยังไงเราไม่รู้แต่ว่าเราต้องไปถามคนอื่นบ้างไง
ว่าคนรอบนั้นเขารู้สึกยังไงกับการเล่นกีต้าของคนคนนี้
ก็ลองไปคุยนะครับแล้วทีนี้ก็พบว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเอาจริงเคยมีปัญหากันมาก่อน
บ้านเนี่ยใบกะเพราเนี่ยกับอีกบ้านหนึ่งที่เขาเรียกร้องเรียนว่าเออเสียงดังเกินไปเนี่ย
เคยมีปัญหาเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดกระทบกระทั่งกันเลยนะ
ถึงคาดว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งทั้งสองฝั่งสองครอบครัวเนี่ย
เคยลงไม้ลงมือกันด้วย ลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะครับ
แล้วเคยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทอง
ทีนี้ล่ะแล้วเรื่องของเสียงล่ะยังไงดี
คือมันรบกวนคนอื่นบ้างไหม ชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
เพื่อนบ้านคนอื่นนะเขาบอกว่าก็ได้ยินนะแต่ถามว่ามันถึงขั้นรบกวนไหม
บางคนก็บอกว่าก็ไม่ถึงขั้นกวนใจอะไรแบบนี้หรอกครับ
แล้วลองไปถามคุณตำรวจว่าเอาแล้วจะทำยังไงดี
คุณตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทั้งสองบ้านหันหน้าคุยกัน
เพื่อหาทางออกร่วมกันจะดีกว่านะครับ
นะคือต้องบอกแบบนี้ว่ามันพูดยากอะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านคือคนที่เขาบอกว่าไม่รบกวนก็มี
แต่บางคนที่เขาไม่ชอบเขาก็ว่ามันจะ

มันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นหาจุดตรงกลางดีกว่าไหม

ยังไงอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านติดกันก็มีบ้าง
แต่ยังไงให้เข้าใจกันยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งสองบ้านเลยแล้วกัน